ดีนะเนี่ยเอารถมาจอดไว้ใต้ต้นไม้ก่อน

ปริมณฑล ใกล้ตรงนี้นะครับแต่ว่า

โอ้ อย่ามาอย่ามา โอ้ โอ้โหอย่างนี้เหรอ

ตายแล้วเนี่ยกลายเป็นซากรถแล้ว

ที่สำคัญยังดาวไม่หมดนะฮะ ก็จริงมันจอด
ไม่ได้ใช่ไหมใต้ต้นไม้ ไม่ได้เขาห้ามจอด

เออต้องระวังคือเขาก็ประกาศเตือนออกอยู่บ่อยว่า
ระวังเวลาจอดรถใต้ต้นไม้ใหญ่หรือป้ายโฆษณาที่มันไม่แข็งแรง

ยังไงก็อาจจะต้องระวังหน่อยระยะนี้
ใครจะขับรถขับราบริเวณที่มีต้นไม้ใหญ่เยอะ
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษอย่าขับเร็ว
เพราะว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุ
เวลารถวิ่งหลายคันต่อกันอาจจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นได้
ที่สำคัญช่วงนี้มีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นเยอะ
ก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ
พยายามอย่าออกจากรถถ้าหากเกิดฟ้าผ่า
เพราะว่าในรถถือว่าปลอดภัยที่สุด
การจะเดินทางไปไหนในระยะนี้ก็ต้องระวัง
ทางเครื่องบินด้วยเช่นเดียวกันเวลาเขาประกาศว่าอ่า

นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับมีมีภาพของเครื่องบินลำหนึ่งที่แบบ

เขาไปฝ่าพายุลูกเห็บมา

คือเป็นพายุลูกเห็บฝ่ามาเลยนะครับก็
อาจจะต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับการเดินทางในระยะนี้
ทั้งทางบกทางเรือแล้วก็ทางอากาศนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงที่อาจจะต้องเตรียมความพร้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สำหรับการรับมือสถานการณ์ฝนที่ได้มีการคาดการณ์ไว้
กรมบุตุก็มีการประกาศเตือนนะครับว่าหลายพื้นที่นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ก็จะมีปริมาณฝนที่เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
นี่คือกระแสลมนะครับที่มีบทบาทกับเมืองของเราตอนนี้
จะสังเกตว่าตรงนี้เป็นกระแสลมที่มีลักษณะเป็นสีเหลืองสีแดงเลยนะครับ
ก็คือมีความแรงของลมค่อนข้างเยอะละทีเดียว
แถวบริเวณประเทศฟิลิปปินส์จะสังเกตนะครับว่ามีทิศทางการดูดแบบนี้นะครับ
ซึ่งก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกนะครับ
สังเกตว่ามีกลุ่มฝนสีชมพูชมพูเนี่ยนะครับ

ไม่สามารถให้จะผ่านเข้ามาได้เยอะมากนักนะครับ

สังเกตว่าก็จะมีฝนตกหนักบางส่วนนะครับ

ก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับในวันนี้
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงต่อเนื่องถึงช่วงบ่ายนะครับ

นี่คือการคาดการณ์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ด้วยนะครับ
สังเกตว่ากลุ่มฝนหนักส่วนใหญ่ไปอยู่แถวพม่าสักส่วนใหญ่
ตรงนั้นก็จะมีห่อมฝนอีกหนึ่งหย่อมนะครับ
ที่เป็นการก่อตัวของหย่อมฝนที่ทำให้เกิดการเคลื่อนตัวของร่องฝน
ว่าบริเวณที่มีฝนตกหนักผ่านเมืองไหนของเรา

นี่คือสิ่งที่ต้องระวังก็ประมาณถึงช่วงวันที่สิบสองจะซาซาลง
นี่คือการคาดการณ์นะครับสถานการณ์คลื่นนะครับ
แผนที่นี้คุณผู้ชมดูสีนะครับ
สีของคลื่นเกิดเป็นสีฟ้าครับคือ๑เมตร
ถ้าเกิดสีน้ำเงินเนี่ยสองเมตรนะครับ

จะสังเกตว่าตรงนี้สี่เมตรขึ้นแรงทีเดียว

ใครที่จะเดินเรือในบริเวณนี้ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
แล้วก็จุดที่มีคลื่นมีฝนแบบนี้เนี่ยนะครับ
ก็อาจจะทำให้คลื่นนั้นสูงมากกว่าสามเมตร

ไม่สามารถที่จะทำให้เรือโครงเคลงได้เยอะมากเลย
ต้องเป็นเรือที่ยาวแปดเมตรขึ้นไป
ที่คุณเคยบอกว่าคูณสองใช่ไหม ถูกต้อง

วางแผนไปท่องเที่ยวในระยะนี้
นะครับผมก็คงขอไปวางแผนใหม่แล้วกัน

โอ้โห ดูรถไปดูรถก่อน